เรื่องของอุบัติเหตุคุณผู้ชมพาไปดูเรื่องของเครื่องเล่นกันหน่อยครับ

เครื่องเล่นที่คุณคิดว่ามันผาดโผนที่สุดที่คุณเล่น
คือหลายคนเนี่ยคงจะเคยได้เล่นเครื่องเล่นแต่ละประเภทมาเหมือนกัน

มันจะเป็นลักษณะเหวี่ยง ขึ้นไปแล้วก็ลงมาขึ้นแล้วลง ครับ
ปรากฏเหตุการณ์นี้นะคะมีคนขึ้นไปเล่นแล้วตกลงมาค่ะ
โอ้โหภาพเหตุการณ์มันหวาดเสียวจริง
แล้วดูเด็กที่ยืนอยู่ตรงหน้ากล้องตรงนี้

เขากำลังดูไม่รู้ว่ามีเพื่อน
มีคนในครอบครัวอยู่บนเครื่องเล่นนี้หรือเปล่า
ตัวน้องเขาเองยังตกใจแล้วมีคนนะคะ
วิ่งขึ้นไปจังหวะที่มีคนตกลงมา

ประมาณสักรอบที่สามเนี่ยค่ะ

แต่เขาก็ยังหลุดลงมาจากแรงเหวี่ยงนั่นเอง
นี่คือเครื่องเล่นที่ขวัญเล่าให้ฟัง
แรงเหวี่ยงแรงเหวี่ยงของมันเนี่ยมากขึ้น
จนทำให้มีคนที่ไปเที่ยว
นั่งอยู่บนเครื่องเล่นนี้ตกลงมากระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บทั้งหมดห้ารายค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
ในงานแฟร์ที่จัดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
เจ้าของเครื่องเล่นนี้นะคะชื่อว่าคุณชัยยศประพันธ์
ออกมารับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
บอกถึงสาเหตุด้วยว่าเป็นเพราะพนักงานที่ควบคุมเครื่องลืมล็อก
ฮะ หลายคนตกใจลืมล็อกได้ยังไงอีก
แล้วมันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้แผงเหล็กถูกแรงเหวี่ยงจนมันเปิดออก
และคนที่ตกลงมาความสูงคุณคิงสามเมตรค่ะ
โอ้โหน่ากลัวนะครับตึก หนึ่งชั้นเลยนะฮะใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่จังหวัดกระบี่มีการเดินทางเข้าไปตรวจสอบเครื่องเล่นนี้แล้วนะคะ
ไปกับผู้เชี่ยวชาญด้วยออกมาเปิดเผยแบบนี้
เพราะหลายคนตั้งข้อสงสัยตั้งแต่เริ่มต้นตอนเห็นคลิปนี้ว่า
เอ๊ะเครื่องเล่นมีปัญหาใช่ไหมเครื่องเล่นชำรุดหรือเปล่า
ปรากฏพอไปตรวจสอบนะคะระบบเซฟตี้ของเครื่องเล่นมีความมั่นคงแข็งแรงดีค่ะ
ระบบล็อกสามชั้น ระบบล็อกชั้นสุดท้ายเป็นแบบสาย safety belt

เขาบอกว่าตรงนี้จริงมันมีความแข็งแรงนะ
ที่จะป้องกันไม่ให้ตัวแผงเหล็กเซฟตี้เปิดออกได้
ครับผมก็เนี่ยฮะเขาลองทดสอบลองดึงนะฮะนี่คือชั้นที่
ทีนี้สองชั้นก่อนหน้าเนี่ยก็จะมีระบบล็อกอะเดี๋ยวพาไปดู
ระบบล็อกมีจุดนี้หนึ่งจุดนี่ฮะนี่จะเป็นเหมือนกับระบบลงกรอน
พอขึ้นไปนั่งปั๊บต้องล็อกตรงนี้คือลงกรอนนี่ชั้นที่หนึ่ง
ชั้นที่สองคือตรงนี้ตรงบริเวณที่นั่งของคนที่ขึ้นไปเล่นนะฮะ
พอนั่งเสร็จแล้วต้องกดไอ้เจ้านี้ไอ้ด้ามนั้นกดลง

แต่เมื่อวานคือลืมล็อกตรงนี้ใช่ไหมฮะ
เกิดประเด็นปัญหาว่าอ้าวพอขึ้นไปปั๊บ
ไอ้ตัวก้านที่มันกั้นเนี่ยมันเลยเปิดออก
แล้วเหวี่ยงคนร่วงตกลงมาถึงห้าคนด้วยกัน
ไม่น่าเชื่อนะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะ

จังหวัดกระบี่ค่ะคุณพุทธิพงศ์สิริมาตร
มีคำสั่งแล้วนะคะว่าต้องให้เพิ่มความระมัดระวังค่ะ
ในการเปิดให้บริการเครื่องเล่นทุกตัวภายในงาน

แล้วก็ให้เจ้าของรับผิดชอบดูแลคนเจ็บอย่างเต็มที่ด้วย
ส่วนผู้บาดเจ็บทั้งห้ารายค่ะคุณผู้ชม
ก็แบ่งออกเป็นเด็กสี่รายนะคะมีผู้ใหญ่หนึ่งคน
คือเด็กสี่คนเนี่ยกลับบ้านไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ

ชื่อว่านางสาวนะคะกฤติยาวดีชัยชนะค่ะอายุสามสิบสี่ปี
เธอเนี่ยต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพราะอะไรเธอเจ็บหนักสุด
กระดูกข้อมือแขนขวาแล้วก็กระดูกเชิงกรานของเธอเนี่ยหักนะ
ทีนี้กลุ่มผู้บาดเจ็บห้าคน
ตัวนางสาวกริตยาวดีเธอเล่าแบบนี้ว่า
มาด้วยกันมากันเป็นครอบครัว
ตัวเธอเนี่ยสาเหตุที่ต้องขึ้นไปนั่งบนเครื่องเล่นเพราะอะไร
เธอก็เลยขึ้นไปด้วยสุดท้ายก็ตกลงมา
นี่แหละค่ะทางด้านของสารวัตรสอบสวนค่ะ
สภ.เมืองกระบี่พันตำรวจโทชาติชายนะคะเจ้าของคดีท่านบอกแบบนี้แหละ
ตอนนี้เดี๋ยวต้องเรียกทางเจ้าของเครื่องเล่นเนี่ยมาสอบปากคำ
รอใบรับรองแพทย์จากผู้บาดเจ็บทั้งหมด

เบื้องต้นตอนนี้มันต้องเป็นเรื่องของการประเมิดประมาทเลินเล่อ

ส่วนจะมีความผิดพรบอื่นๆหรือไม่เดี๋ยวต้องไปรอตรวจสอบด้วย
ทีนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมตอนต้นว่า
เจ้าของเครื่องเล่นเนี่ยคุณชายยศเนี่ยเขาก็ออกมาแสดงความรับผิดชอบนะ

ยืนยันกับทีมข่าวของเราอีกทีนึงว่า
ยังไงก็จะดูแลคนเจ็บอย่างเต็มที่
เครื่องเล่นทุกเครื่องตัวคุณชายศบอกมันมีมาตรฐานนะ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขายอมรับเลยแหละ
มันเป็นความบกพร่องของพนักงานของเขาเอง
จุดนี้ว่ากล่าวตักเตือนและเดี๋ยวจะเปลี่ยนคนควบคุมเครื่องเล่นใหม่ค่ะ
เครื่องเล่นทุกตัวมันมันมีมามาตรฐาน
แต่คือมันมีความมาตรฐานไม่มีมันไม่เคยมีเกิดเหตุ
แต่มีเรื่องนี้เรื่องเดียวที่เด็กเราประมาทเลินเล่อครับ
ตอนนี้ในส่วนของพนักงานเราเนี่ยเราก็มีการว่ากล่าวตักเตือน
หรือ ว่า อืม ออกมา กล่าวตักเตือนแล้วครับ
กล่าวตักเตือนแล้วก็ ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนคนใหม่ครับ อืมอะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยอยากจะลงพื้นที่ไปดูกันหน่อยนะ
ตรงจุดที่เกิดเหตุไปดูไอ้เครื่องเล่นนี้กันหน่อยค่ะ
ปรากฏว่าไปเจอกับพนักงานคนที่ดูเครื่องเล่นนี้เลย
คนนี้แหละค่ะตัวสำคัญเลยนะคะคุณตะวันศรีรุ้ง
คุณตะวันเล่าแบบนี้บอกโอ้วันเกิดเหตุอะมีลูกค้ามาเล่นประมาณเจ็ดคนก็ขึ้นเห็น
ก็บอกให้ลูกค้านี่แหละคนมาเล่นนะขึ้นไปนั่งรอกันก่อน
แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีการผลักไอ้ตัวครอบเนี่ยมาดักลำตัวเอาไว้
แต่ยังไม่ได้ล็อกถามว่าแล้วตอนนั้นทำไมยังไม่ล็อก
คุณตะวันเขาบอกแบบนี้ว่าเพราะกำลังรอดูอยู่ว่า
เดี๋ยวจะมีลูกค้าคนอื่นเนี่ยคนที่อยากจะมาเที่ยวงานแล้ว
เขาจะขึ้นมาเล่นเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า
จนสุดท้ายเอาไม่มีลูกค้ามาแล้วก็เลยทำการเล่นเครื่องทันที
เปิดเครื่องว่าอย่างนั้นเถอะ ปรากฏสุดท้าย ลูกค้าตกลงมาครับ คิดว่า
เพราะเขาไม่ได้ล็อกก็ยอมรับเลยนะคะ

และครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มันเกิดเหตุขึ้นค่ะ
ที่มาขึ้นนี่แหละก็ให้ขึ้นแล้วก็ล็อกให้เขา แล้วก็ตาร์ทเครื่องแล้วก็ลืมลืมลืมคนที่มานั่งรอก่อนเลยคิดว่าล็อกหมดแล้ว ก็ ตาร์ทเครื่องแล้วก็ให้เล่นเลย ครับผม ค่ะ จุดที่เราลืมล็อกเนี่ยคือจุดตรงไหนคะ จุด นั่งพี่ตัวกลางวะแถวกลางวะเครื่องมีปัญหาอะไรพี่ ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันตัวล็อกดีอยู่แล้วเครื่องก็ปกติ ลืม
นี่แหละค่ะเอาอย่างนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราดีกว่า
ตัวคุณจ๋าเนี่ยลองเหมือนกันอะขอลองหน่อย
คุณจ๋าบอกเออไปทดสอบความแข็งแรงกันหน่อยก็แล้วกัน
บอกเจ้าหน้าที่ไปตรวจแล้วเรื่องของ safety ระบบอะไรมันปลอดภัยใช่ไหม
ก็เลยไปลองนั่งดูคุณจ๋าบอกกับเราแบบนี้เล่าให้เราฟังบอก
ทดสอบนั่งแล้วไอ้ตัวครอบลำตัวเนี่ยมันมีน้ำหนักที่ยึดร่างกายของคนได้ค่อนข้างแน่นหนาพอสมควร
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ล็อกจริงๆแล้วคุณจ๋าบอกเลยโอกาสที่จะหลุดกระเด็นออกไป
ยากมากเพราะอะไรมันจะมีตัวล็อกที่ขาของคนเล่นอีกด้วยนะคุณ
ก็คงอย่างที่คุณคิงอธิบายนั่นแหละค่ะว่าไอ้เรื่องของตัวล็อกเนี่ยมันเป็นระบบล็อกหลายชั้น
ครับผมงานยังคงจัดไปถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะฮะอย่างไรก็ตาม
ก็คงต้องเข้มงวดเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ขออนุญาตถูกต้องมีคนควบคุมดูแลแต่ดันหลงลืมซะได้ น่ะสิ